ครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่าสุรนารีเกม

วันนี้มีเสียงสะท้อนจากบรรดานักว่ายน้ำหน้าใหม่นะครับ
ที่อยากให้มหาวิทยาลัยต้นสังกัดให้การสนับสนุนมากขึ้น
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ก็เข้าเข้ามหาลัยด้วยโควต้านักกีฬาค่ะ มหาลัยก็เลยต้องส่งมาแข่ง
เพราะว่าอยู่ปีหนึ่งนี้ต้องมาแข่งทุกคน นันทิพรคำลือปลูกหรือน้ำหวาน
นักกีฬาว่ายน้ำวัย สิบเก้า ปี ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ถึงที่มาของการมีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันว่ายน้ำในกีฬามหาวิทยาลัย
แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้
แต่ก็พร้อมจะกลับมาสู้ต่อในปีหน้า
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
อันนี้มาคัดครั้งแรกเลยค่ะก็ก็
ไม่เคยมาอันนี้ก็อยู่ปีหนึ่งด้วยค่ะ
ก็อยากจะให้แบบว่าช่วยสนับสนุน หาที่ซ้อมให้นักกีฬาว่ายน้ำอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าทางมหาลัยไม่มีสระว่ายน้ำเลย
ก็คือต้องให้ไปหาซ้อมกันเองใกล้แข่งแล้วก็ไปหาซ้อมกันเองอย่างนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับนิสิตปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงรายนี้

ถึงผลงานจะสวนทางกับความตั้งใจ
แต่เจ้าตัวยืนยันว่ามันคือความสุขที่แท้จริงจากโอกาสอันน้อยนิดที่ได้รับ
มหาลัยผมไม่ได้เน้นเรื่องว่าต้องแบบเข้ารอบอะไรอย่างนี้ครับ
ทุนการศึกษาตอนนี้ยังนะครับ
แต่ว่าก็อยู่ที่ผลงานของพวกผมในปีนี้ด้วย
ถ้าถ้ามันดีก็ปีหน้าก็ไม่แน่ครับ
ขณะที่น้องมิ้นนักว่ายน้ำสาวสวยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากมหาวิทยาลัยมหิดล ออกมายอมรับว่า
สาเหตุที่นักกีฬาของมหิดลไม่สามารถสร้างผลงานได้ตามเป้า

จึงอยากวิงวอนให้ทางมหาลัยเข้ามาช่วยเหลือ
ก็อยากจะให้เขาแบบว่าเปิดโคต้าอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามีนักกีฬาแบบหลายคนอยากจะเข้ามหิดล
แต่ว่ามันติดตรงที่แบบว่าบางคนก็
มันก็ขัดกันใช่ไหมพี่เพราะว่า
พอเราเรียนหนักเราก็ซ้อมหนักไม่ได้
มันดึงกันก็แบบอยากจะให้เขาช่วยเปิดโคต้าแบบ

อาจจะแบบช่วยทำเรื่องช่วยอะไรอย่างนี้มาก
นี่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะ

นี่คือความรู้สึกต่างของบรรดานักกีฬาปัญญาชน

คาดหวังว่าพวกเขาจะได้รับการดูแลในอนาคต
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน